เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับร่างทรงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เราเอามานำเสนอไม่ได้หมายความว่าจะให้ท่านเชื่อ
หรือว่าไปงมงายอะไรกับเรื่องพวกนี้นะฮะ
เพียงแต่ว่าเราจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้ว่า
เออตกลงแล้วเนี่ยมันจริงไม่จริง
มันถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไงหรือเปล่า

เธอก็จะดูให้ดูคนนั้นมีองค์มีอะไรอย่างนี้
ถึงขั้นที่ว่าบางคนเนี่ยเธอทักว่าโอ้นี่มีองค์พญานาคนะ
คนนั้นนี่เลื้อยอย่างนี้เลยนะฮะ
ไปดูนะครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเทียนเก้าเล่ม โคตรมาติดเต็มหัว ตรงนี้แบบ อ่าปู พญานาคราช ถ้ำเปิดบารมีให้กับวัดถ้ำมรกตด้วยครับ

เราตามเจอทั้งคู่เลยนะฮะ

นิดจิตอาสาศิวามาตาตรี

อ้างตัวเป็นร่างทรงพระแม่มหาอุมาเทวี
และร่างทรงองค์ศิวะมหาเทพ

แล้วเขาก็ล้มไปเกลือกกลิ้งกับพื้น
อ้างว่าเป็นพ่อปู่พญานคราช

คือดูจากคลิปแล้วคาดว่าเป็นพิธีลักษณะ
เหมือนกับเปิดยานเข้าทรงองค์พญานาคาราชให้กับลูกศิษย์
นะฮะเนี่ยฮะ ก็จะมีการทำพิธีต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ฮะ
มันหลากหลายกิริยาท่าทาง นะบางคลิปนี่เป็นวีดีโอคอร์นะฮะเป็นการวิดีโอคอลพูดคุยระหว่างร่างทรงพระแม่อุมาเทวี ใช่ค่ะ
กับร่างทรงคนอื่น ๆนี่ร่างทรงกับร่างทรง นะคุณ เขียนมาสอน ปู่อยากจะช่วยมนุษย์แบบไหน ปู่ก็ ต้อง ดล จิตดลใ ค่ะ
เขาบอกเขาสื่อสารผ่านกระแสจิตกัน ร่างทรงกับองค์เทพสื่อสารเนี่ย
ถ้าปู่อยากจะช่วยเหลือมนุษย์ ปู่ก็ต้อง
ดลจิตดลใจให้ร่างทำเองนะปู่นะ ก็
ถือว่า ปู่ก็สมบูรณ์แบบ อ้าวนี่ฮะ
บางทีผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเธอเข้าทรงเนี่ย
วันนี้ทรงเทพทันใจมาเข้าเทพทันใจมาเข้าเธอ
นี่ปึ๊กเข้าไป มีแม่ชีด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่แม่ชียังแม่ชีแก
ยังอยากจะทันใจด้วย นี่มาให้เทพทันใจนี่ฮะบอกองค์เทพทัน
ใจมาเข้าร่าง นี่เป็นบางส่วนนะฮะจากหลาย ๆ คลิปที่โพสต์ไว้ใน
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยชื่อนิด จิตอาสาศิวามาตาตรี บอกว่าเป็นร่าง
พระแม่อุมาเทวีกับร่างทรงองค์ศิวะมหาเทพ แต่ที่น่าสำคัญ
ก็คือคนที่ไปเชื่อถือศรัทธาเนี่ยอันนี้ก็มีอยู่เยอะอยู่
พอสมควร โอ้โหเราส่งนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับร่างทรง
แม่นิดมาให้เลยค่ะครับชื่อจริงก็คือนางมณัสนันโหมดวัฒนมงคล
นะคะเธอบอกว่าอ๋อคลิปที่ผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวเลื้อยเป็น
พญานาคน่ะเหรอเธอทำพิธีให้จริงจริงเธอบอกว่าเหตุการณ์ก็คือ
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เอาไม่กี่วันนี้เองเหรอ
คือเธอเนี่ย ใช่ไงใช่ไงคือเธอบอกเธอมีความสามารถพิเศษ ก็ไม่มีเลยนะเนี่ย ยังไง
ในการเป็นร่างทรงตั้งแต่เด็กเลยนะ
แล้วก็ตั้งใจจะช่วยเหลือช่วยเหลือประชาชน
คลิปนี้เนี่ยเธอเนี่ยอันเชิญองค์เทพที่อยู่ในตัวลูกศิษย์ออกมาให้สื่อสาร
ลูกศิษย์ในคลิปเป็นคนมีบุญมีเทพพญานาคอยู่ในตัว
พอองค์ลงมาประทับร่างก็เลยมีอาการอย่างที่เห็น
คือเธอเองเป็นแค่สื่อกลางระหว่างมนุษย์กับองค์เทพ
คือก่อนหน้านั้นน่ะบุคคลนี้เขาได้เปิดองค์กับแม่ทางทางโทรศัพท์

เขามีองค์นี้อยู่ในตัวเขา
พอแม่เอ่ยพระนามว่าพญามุจรินนาคาราช

คือเหมือนแบบหน้าตาเขาเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเป็นแบบว่าเฮ้ยองค์จะลงว่ะ
คือลักษณะคือแม่จะรู้ว่าใครองค์ลงหรือใครไม่องค์ลงเพราะแม่ทำงานแบบนี้มานานไง
ยานพญานาคผ่านแม่ แม่เป็นร่างผ่าน ถึงแม้ว่าแม่จะเป็นร่างแม่
แต่ทุกพระองค์ผ่านร่างแม่ได้เพื่อให้งานตรงนั้นสำเร็จ
ร่างทรงแม่นิดบอกว่าตอนเด็กเนี่ยเคยเฉียดตาย
เฉียดตายมาหลายรอบทั้งจมน้ำหวิดเอาชีวิตไม่รอด
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จโดนไล่ออกบ้างอะไรบ้างก็เลยเปลี่ยนมาเป็นร่างทรง
ทีนี้ชีวิตดีเลยเคยมีคนลองของด้วยนะ

แล้วก็ไปทำพิธีที่วัดแห่งหนึ่งมีพระสามสิบรูปกับลูกศิษย์เดินมาหา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ร่างทรงหรอก แต่เป็นผีปอบ
อืมแล้วพระก็สวดมนต์ขับไล่วิญญาณร้าย
แต่เธอสวดมนต์ตอบโต้ครับ
ทำให้พระและลูกศิษย์ล้มลง โอ้โห
แล้วหมดสติไปกับพื้นเลย ใช่ทั้งหมดเลยมาลองของกับเธอเธอบอกแบบนี้ค่ะ เป็นสามสิบคนเนี่ยเหรอ
พอไปที่นั่นพอพระอาจารย์ถอนขันเสร็จพระอาจารย์
เราก็บอกพระอาจารย์ก็ถามว่าเพราะอะไรโยมถึงรับขันมา
เราก็บอกเรามีองค์แม่ ท่านก็เลยบอกว่าไหนขอดูซิว่ามีองค์แม่จริงไหม
ท่านก็เลยนั่งยานกันแล้วพระอีกองค์ท่านก็บอกเนี่ยมีของแท้องค์แม่จริง
แล้วพระองค์นี้ท่านก็บอกว่าโยมไปเอาองค์แม่มาได้ยังไง
ท่านอยู่บนวิมารแล้วโยมไปเอามาได้ยังไง
แม่นิดก็บอกหนูไม่ได้ไปเอามาท่านมาเอง
แล้วตั้งแต่โยมรับท่านมาโยมดีขึ้นไหม
แล้วบอกไม่ดีขึ้นจะตายเหมือนกันค่ะ
แล้วแม่นี้ก็บอกองค์แม่แล้วเรื่ององค์แม่จะว่ายังไง
ไม่เห็นคุยกับองค์แม่เลยว่าจะคืนอาการ
สามสิบสองพระอาจารย์ท่านบอกว่าเท่าที่โยมมาบวชอยู่ที่เนี่ย
พระอาจารย์เห็นว่าโยมไม่ใช่องค์แม่

โยมมีอสุรกายผีปอบสองพันตัวอยู่ในตัวโยม
เราก็ฮะจริงเหรอพระอาจารย์หนูกลัว
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าไม่ได้ลองของแต่ลองให้ดูหน่อยได้ไหม ครับ
ก็ลองให้ดูจริงเดี๋ยวลองดูค่ะ
ขอให้พระแม่อุมาช่วย บอกผ่านร่างของ คุณแม่
ว่าผมมี เทพเทวดาองค์ใดอยู่กับตัวลูก อยู่กับตัวลูก

ขอพรได้ ขอขอพรได้
นำพาลูกไปในทางที่ถูกที่ควรเจริญรุ่งเรือง

นำพาลูกไปในทางที่ถูกที่ควรเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับ

แล้วร่างทรงก็บอกว่าเนี่ยนะนาริสเนี่ยนะ

คือพระแม่ศรีอุมาเทวี
ก็เลยลองทำพิธีดูแบบนี้
แต่ก็ไม่ได้มีปฏิหาร

ค่ะ นิดนี่ก็ไปลองมาหลายที่นะ

แต่ทีนี้นาริสบอกว่างั้นเดี๋ยวขอคุยกับคนที่
เขาไปขอให้ร่างทรงแม่นิดทำพิธีให้หน่อยดีกว่าครับ
นี่นะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคุณส้มนะคะ
เธอบอกว่าเธอเองเป็นแม่ค้าขายครีมออนไลน์
รีวิวจากคลิปในติ๊กต๊อก
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เหมือนกัน
ในคลิปบอกว่าอุ้ยขายดีมาก
เพราะมาหาร่างทรงแม่นิด

ศรัทธาเลย อยากมา บ้าง ทุกคนคะมีเพื่อนๆ ถามเข้ามาเ
แม่นิดทำพิธีเปิดเนธให้ สี่ร้อยเก้า

เธอก็หวังว่าจะขายดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ก็ขายออนไลน์ค่ะ อืม คือเหมือนเพื่อนๆมาทำแล้ว บอกต่อ เขาบอกว่ายังไงบ้าง ค่ะใช่ค่ะ ก็บอกว่าจากที่เหมือนแบบขายไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ไรแบบเยอะเหมือนกันเดือนละเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบให้ลองมาทำดูก็เลยมาค่ะ มาทำพิธีเขามาทำอะไรบ้างอะคะ ก็เปิดองค์เหมือนกันค่ะใช่แล้วก็เปิดองค์ลงในรูปภาพแล้วก็นำไปบูชาที่บ้าน แล้วก็บูชาตามที่แบบ เขาบอกค่ะ อ่าคือนาริศก็ไปคุยด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมจะได้ดูว่าเออตกลงแล้วเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง นะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิด ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
นะตอนที่จะปกจะเบิกอะไรจะทำอะไรของนฤทธิ์นะ กับคนอื่นก็แล้วแต่ความเชื่อ คุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำมรกตนะครับในคลิปที่ท่านดูฮะที่เห็นมีคนเลื้อยเป็นพญานาคเข้าไปในถ้ำอะ แล้วเห็นพระอยู่รูปหนึ่งด้วยใช่ไหมตอนที่ทำพิธีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอดูภาพในคลิปอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ก็จะเห็นว่าตอนที่ร่างทรงแม่นิดเขาสวดสวดอยู่เนี่ย

ตอนที่ผู้ชายคนนี้เริ่มคลาน

ที่มาเข้าร่างเนี่ยนะฮะ

พระกิติเจ้าสำนักสงฆ์นะ
แล้วก็เราก็ได้เจออีกคนนึงด้วยคนที่คลานเลื้อยอยู่เนี่ยชื่อในทิศ
อายุสามสิบแปดชายที่ปรากฏในคลิปที่บอกว่าพญานาคาราชประทับร่างจะเลื้อยเข้าถ้ำเนี่ยนะฮะ
สำนักสงฆ์ถ้ำมรกฏที่ราชบุรีนะครับ
พระอาจารย์กิตติบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยท่านพักผ่อนอยู่ในสารา
แล้วมีคนมาเรียกบอกว่าให้ช่วยเปิดประตูถ้ำมรกฏให้หน่อย
เพราะว่ามีโยมคนหนึ่งองค์พญานาคลงประทับร่าง
จะต้องเข้าถ้ำนะท่านมาถึงท่านบอกว่า
ตามในคลิปเลยท่านก็พยายามจะช่วยพยายามจะพยุงพยุง
แต่ดึงไม่ขึ้นก็เลยเอางั้นก็ปล่อยกันแล้วกันให้เขา
ให้เขาคลานเข้าไปเนี่ยฮะเขาก็คลานไปถึงนู่นหน้าปากถ้ำ
ปกติที่เนี่ย ตรงตรงเนี้ย ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรอยู่แล้ว แต่พระอาจารย์จะให้ที่เนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อยู่ ครับ ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีการปล่อยให้ทำพิธีกรรมแบบนี้ ฮะแต่อันนั้นคือมันเป็นเหมือนแบบเหตุสุดวิสัยที่เขาประกอบพิธีไปแล้ว ใช่ไม่ได้ปล่อยให้ทำกินอยู่แล้ว สุดวิสัยใช่ก็ที่ไปแล้วสุดวิสัยก็ไม่อยากให้มาทำก็อยากให้มันสงบ
จะมาขอพรนะได้
ได้ยินว่าที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ก็อย่างนั้นนะเพราะว่าทุกคนเข้ามาขอ
พรและได้ความสำเร็จมาก ก็

แต่แต่ละคนที่ทำมาด้วย คือรอชาๆนะครับ แล้วตอนนั้นพี่รู้ตัวไหมครับตอนที่พี่เหมือนแบบว่า พูดง่ายเหมือน ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบแล้วพี่เจ็บไหมตอนนี้พี่ อ่านี่ฮะ
พิทิศเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้สึกตัวเหมือนกัน
อยู่ดีก็เนี่ยพอเขาบอกว่ามี องค์พ่อปู่มุจริน จากร่างทรงแม่นิด
แล้วก็พ่อปู่มาประทับร่างเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัว
รู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่ คือแบบรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วมันแบบเจ็บข้อศอก
ก็มีรอยถลอกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาก็เชื่อของเขานะส่วนด้านในถ้ำเนี่ย
ชาวบ้านที่ดูแลสำนักสงฆ์พาเราเข้าไปดูนะครับ
ถ้ำมรกฏนะครับ นี่ฮะด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ด้านในเนี่ยจากปากถ้ำไปถึงจุดโถงข้างในเนี่ย
ประดิษฐานพระแก้วมรกฏจำลองด้วยนะครับ
มีพระนาคปรกด้วยพระพุทธรูปอีกเยอะเลยนะ
ผนังถ้ำก็มีหินสีสันสวยงาม
แต่เจ้าวาดสำนักสงฆ์แห่งนี้ท่านบอกแล้ว
ท่านบอกอยากให้มากราบไหว้บูชามาถือศิลป์มากกว่า ค่ะ
อย่ามาทำพิธีอะไรลักษณะแบบนี้เลยนะ
ส่วนด้านนอกเนี่ยแถวนี้เป็นเขาด้วยนะฮะ
ไส้เดือนภูเขาเยอะเลย นะ อืม
ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอนะฮะ

นี่อาจจะเป็นลูกหลานพญานาคอะไรหรือเปล่า
แต่ผู้สื่อข่าวเราดูบอกมันก็ไส้เดือนนั่นแหละ ค่ะ